สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะในระยะนี้นะคะ
คุณผู้ชมหลายท่านถามเข้ามาว่าทำไมหลายพื้นที่เนี่ย
เจอฝนตกหนักค่ะจากการตรวจสอบเรดาร์อากาศนะคะ
คุณผู้ชมต้นเหตุของฝนเนี่ยก็คือมา
จากลมฝ่ายตะวันตกค่ะเมื่อไหร่ที่ลมฝ่ายตะวันตกนะคะ
ปกคลุมประเทศไทยนะคะภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ
จะทำให้เกิดฝนกลางฤดูหนาวเพราะฉะนั้นในระยะนี้
พ่อแม่พี่น้องทางภาคเหนือต้องเฝ้าระวังฝนตกหนัก
หลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งค่ะ